มากกี้ย้ายไปอยู่กับป๊อกก็เหรอ อุ้ยจริง

ไปออกกำลังกายกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย โพสต์ภาพแบบในในลิฟต์ในอะไรอย่างเงี้ยคนก็ไปตีประเด็นกันไง ว่าแบบเอ๊ย ยังไง นะ เออเนี่ยขึ้นลิฟต์กันเห็นไหม ซื้อกับข้าวไปด้วย เหมือนอยู่ด้วยกันอะไรอย่าง เงี้ย ไม่แต่คอนโดคอนโดนางไม่ได้อยู่ไกลกันนะคอนโด นางเออ เนี่ยเนาะอืม
คนหนึ่งอยู่หลังเซ็นทรัลชิดลมอีกคนนึงอยู่ซอยหลังสวน ใกล้กันแบบ ก็ไกลกันนิดเดียว
เดินก็มาหากันได้คือเดินมาหากันได้
มีนักข่าวก็เลยไปถามมากกี้บอกเนี่ยมีภาพเรากับป๊อกอยู่ในลิฟต์คอนโดของป๊อกเนี่ย
มากกี้ก็บอกอ๋อไปอยู่แล้วแน่นอน
เพื่อนก็ไปนะฮะก็เป็นปกตินี่มีทั้งหนูมีทั้งเพื่อนในกลุ่มเราเพื่อนพี่ป๊อกก็ไปทานข้าวกัน
พี่ป๊อกก็เลยมาคอนโดก็เคยมาคอนโดกี้เหมือนกัน
คนเข้ามาว่าเราอยู่ด้วยกันแล้ว มากกี้ก็ตอบบอกว่าหนูว่าที่จริงเรื่องลิฟต์เนี่ยมันน่าจะมันน่าจะแบบไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะ
อาจจะมีคนเห็นว่ากี้อยู่แถวนั้นบ่อยแต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าบ้านกี้ก็กับบ้านพี่ป๊อกห่างกันแค่ร้อยเมตร
ใช่ คือเดินไปกันได้ ก็อยู่ในซอย เพราะฉะนั้นคนก็อาจจะเห็นว่ากี้อยู่ในละแวกนั้นก็เลยมองว่าไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
ไม่ต้องเดินออกจากตึกด้วยนะ เดินทะลุเซ็นทรัลชิดลม มาทะลุอีกตึกหนึ่งไอ้ตรงซอยนั่นน่ะ หลังสวนก็เดินเข้าไปแล้วก็ถึงบ้านมากกี้ละ ใช่
จริง ก็ก็ไปมาหาสู่กันปกติหรือเปล่าเนอะ
เขาเป็นแฟนไงเขาไปมาหาสู่กันนะเนอะ
รถไฟฟ้ามาก็ถึงบ้านมากกี้อะนะ

ก่อนเมเฟื่องอารมณ์ดักที่หนึ่งเนาะ
ประกอบไปด้วยเมเฟื่องอารมณ์อ้ำพัชราภาดักซ้ายดักขวา

วันดีคืนดีวันเกิดหนุ่มไง เออเออแล้วไงแล้วไง

พี่หนุ่มเชิญมาเยอะเลย ผ่านไปแล้วผ่านไปนานแล้วโอ้ย นั่นเป็นเรื่องในอดีต

มายูดูไว้ลูกเดี๋ยววันหนึ่งพี่มดดำจะเล่าให้ฟัง
พี่ตบปากเขาเรียกอาเจก
นี่ฉันถึงบอกว่ามีวันเออฉันบอกพี่ชอต

หนุ่มกัญชัยนี่คือมึงสุดยอดของสุดยอดแล้ว
พี่หนุ่มเปิดเผยไหม พี่ชอตบอกว่ากลัวหานักแสดงในวงการหญิงไม่พอ อ๋อ จริง
จริงจะเอาเรื่องอะไรบ้างล่ะของหนุ่มกัญชัย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วเป็นคนดีหมดแล้ว ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้

โทรมาด่าพี่ทำไมอะ แล้วพี่ไปเกี่ยวข้องอะไรกับครอบครัวเขา
ก็เขาไปด่าพิตตี้ออกรายการวิทยุเลยบอก
น้องน้องเนี่ยทำไมหน้าเหมือนโดเรมอนอย่างงี้
พิตตี้ก็โทรมาด่ามดดำพี่หน้าหนูไม่ได้เป็นอย่างนั้น
นะ